ส่วนช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่บอกว่าเป็นเพจดัง
แล้วก็มีการหมินเรื่องของสถาบัน
เรื่องนี้ล่าสุดทางด้านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็สั่งให้จับตาเพจดังนี้
หลังจากที่พบว่ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
พร้อมทั้งมีการสั่งเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่าให้จับตาคำให้สัมภาษณ์ของอดีตนายกรัฐมนตรี
ว่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรค่ะ
โดยพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์

ก็ได้กล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัฒน์

เคลื่อนไหวให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ
ถึงเรื่องการบริหารงานของรัฐบาลไทยนะคะ
โดยบอกว่าได้สั่งการให้ตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ติดตามความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรี
ว่ามีพฤติกรรมที่เป็นการกระทำผิดกฎหมายหรือไม่

อาจจะเข้าข่ายโจมตีการทำงานของรัฐบาลนะคะ
ขณะเดียวกันทางด้านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณแน่
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าสิบบุคคลที่ตำรวจพิสูจน์
จนทราบชื่อแล้วก็เฝ้าระวังติดตามความเคลื่อนไหว

รวมถึงแหล่งที่อยู่ของคนกลุ่มนี้ได้นะคะ
โดยเพจดังกล่าวมีพฤติกรรมโจมตีสถาบัน

พร้อมทั้งมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มการเมืองด้วยนะคะ
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกันค่ะ

อย่างที่บอกนะครับก็ไปมาที่เราพิสูจน์ทราบได้
ทูลสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่นะฮะมีคนส่วนน้อยที่เป็นภัยคุกคาม
พยายามทำร้ายทำลายนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ

นะครับก็เป็นเรื่องที่ ใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่
แล้วก็พยายามที่จะสื่อสารความคิดกับตัวเองเนี่ยไปสู่สังคม

ส่วนภาพนายสุชาติพรมใหม่หรือว่าเสโต
และนายคชาชาติบุตรดีหรือว่าเสโจ้
ที่มีการเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
เรื่องนี้ค่ะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็ยืนยันว่าภาพที่เห็นแล้วก็เผยแพร่กันอยู่เนี่ยเป็นภาพเก่า
ขณะนี้กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดี
เพื่อปิดหน้าเพจดังกล่าวด้วยนะคะ
เพราะว่าภาพนั้นก็มีความแปลกหน่อยเนาะ
พี่ยกมือเหมือนแบบว่าตั้งใจถ่ายรูปอะไรหรือเปล่า